ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นที่ตรังนะคะ
คือปกติแล้วเวลาแข่งมอเตอร์ไซค์ก็จะจัดสนามแข่งที่มีรั้วรอบขอบชิดใช่ไหมคะครับ
กันคนที่เขามาดูเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
แต่ทีนี้ที่กระพังสุรินที่จังหวัดตรังค่ะคุณผู้ชม
เขาเปิดถนนถนนที่เอาไว้ขับขี่ปกตินี่แหละ ปกติฮะ
ให้คนแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วเกิดเหตุสลดขึ้นค่ะ
เพราะว่านักแข่งเนี่ยคือตอนที่บิดมอเตอร์ไซค์เข้าโค้งเนี่ย
หลุดโค้งแล้วรถแหกโค้งไปชนเข้ากับคนดู
บาดเจ็บแปดคนแล้วก็มีคนตายด้วยนะคะ
หนึ่งในแปดเนี่ยคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
โอ้โห เนี่ยฮะจังหวะแหกโค้งเนี่ยคุณแล้วพุ่งเข้าไปใส่กลุ่มคนดูนะฮะ
ใช่ค่ะคุณบุ๊คเนี่ยดูอีกครั้งนะคะหลุดไปอย่างนั้นนะกวาดไปอย่างนั้นเลยอะ
คนเจ็บเนี่ยแปดคนนะคะแล้วเจ็บหนักทั้งนั้นเลย

คือคุณผู้ชมแล้วสุดท้ายเนี่ยหนึ่งในแปดเนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสิบหกปีนะคะชื่อว่าคุณมณฑลชูยังค่ะ
เขาอุ้มหลานอยู่หลานวัยสองขวบอะค่ะ
แล้วตัวเจ้าตัวเนี่ยที่บอกว่าเป็นน่าจะเป็นคุณน้านะคะ
คือเสียชีวิตแต่หลานเนี่ยกระโหลกศีรษะร้าวอาการโคม่านะคะ
ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นเนี่ยก็มีเล็กน้อยลดหลั่นกันไปนะคะ

คือที่หนักจะมีสองคนนะคุณที่บาดเจ็บนะครับ

คนขี่มอเตอร์ไซค์อาการโคม่าอยู่นะ
แล้วก็เด็กชายวัยสองขวบที่บอกไปก็คือศีรษะกระโหลกศีรษะร้าว
คนตายเนี่ยหนึ่งนะครับส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่น ห้าหก คนเนี่ย
แขนหักบ้างแหละกระดูกแตกบ้างแหละ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะ
นี่ค่ะตัวนักแข่งวัยยี่สิบปีเนี่ยคือก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะ
อย่างที่พี่บุ๊คบอกไปเจ็บสาหัสหมดสตินะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
ระหว่างที่มีการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ทางเรียบการกุศลกระพังสุรินโรดเรสซิ่ง
มีการแข่งขันมาตั้งแต่สองกรกฎาคมแล้วก็เมื่อวานนี้วันเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กรกฎาก็เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
จะมีการมอบรางวัลในช่วงเย็น
เพราะฉะนั้นแล้วคือรอบชิงเนี่ยคนมาดูเยอะ
คนมาดูเยอะแล้วก็ยืนดูริมถนนแบบนี้
ไม่ได้มีรั้วขอบอะไรกั้น
คือป้องกันความปลอดภัยของคนดูเลยนะคะ
ก็สุดท้ายเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
แล้วทำให้มีคนเจ็บคนตายด้วยนะคะ
เหตุสลดที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมคือเห็นบอกว่า
ตามรายงานการแข่งขันรถก็ยังคงดำเนินต่อไป
จบรายการนะคะแล้วก็มีการมอบรางวัล

มาร่วมพิธีหลายคนด้วยนะคะ

แล้วคลิปนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะคะ
ว่าคุณใหญ่มาจากไหนคุณถึงมีพฤติกรรมแบบนี้

คือระหว่างที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่คลิปนี้ค่ะ

ปรากฏว่าเสื้อขาวกางเกงยีนรองเท้าขาวไหมฮะ
ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีนะคะ

ปรีเข้ามาแล้วรู้ไหมคะทำพฤติกรรมยังไงกับนักข่าว

กล้องสั่งห้ามห้ามทำข่าวห้ามบันทึกภาพ
แล้วเดินมาประกบเพื่อที่จะให้ผู้สื่อข่าวคนนี้
ออกจากจุดเกิดเหตุอะ โอ้โหทีนี้พอ
เรื่องเกิดขึ้นแบบนี้แล้วนะคะนักข่าวก็ต้องสอบถามไปที่
ผู้กำกับสพเมืองตรังนะคะพันธบรวจเอกเชื้อชาติเยาวดำ
คือภูมิกับบอกว่าการแข่งขันเนี่ยมีการขออนุญาตจัดงานอย่างถูกต้องนะคะ
แต่ทีนี้ขณะที่เกิดเหตุเนี่ย
อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นสักประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที
จังหวะนั้นไม่มีการแจ้งตำรวจให้รับทราบนะ
มาจ้างหลังเกิดเหตุไปหกชั่วโมงแล้ว

เพราะตำรวจเนี่ยเขาจะต้องมีการไปจัดระเบียบถูกไหม
ไปตรวจพื้นที่ไปตรวจหน้างานไปดูหน้างานนะคะ
ทีนี้ภูมิกับบอกว่าหลังเกิดเหตุ
มีการสั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่ปรากฏว่าไม่พบทีมงานหรือคณะผู้จัดงานนะคะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคนจัดการมาสอบปากคำ

ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้สำคัญมากนะฮะต้องมีการถอดบทเรียนนะฮะ
จริงหยุดมาหลายปีแล้วแล้วก็ทางชาวบ้านเนี่ยบอกบอกว่าในอดีตที่เคยมีการแข่งนะคุณนะ
คือมีนักแข่งคนหนึ่งก็ขี่หักหลบผู้ชมที่ผู้ชมวิ่งข้ามสนามแข่งระหว่างการซ้อมเหมือนกัน
คือไอ้ที่กั้นที่เกิ้ลมันไม่ได้มีตลอดทั้งเส้นทางให้คุณ
เพราะว่าเกิดเวลานักแข่งหลุดโค้ง ล้มลงไปเนี่ย ตัวของเขาแล้วก็มอเตอร์ไซค์ของเขาอย่างน้อยมันจะมีที่ดูดซับแรงกระแทก เออ ครับ
ก็คือที่กั้นนั่นแหละหรือไม่ก็กันแบบที่คุณบุ๊คบอกเลย

ใช่ฮะทั้งจุดโค้งทั้งทางตรงต้องกันหมดเลยนะคุณนะ
จุดทางโค้งก็เป็นโค้งอันตรายนะ
จุดทางตรงก็เป็นส่วนที่เขากำลังเร่งความเร็วกันอยู่นะ
คือมันอันตรายทั้งสำหรับคนแข่งและคนดูเลย

ควรจัดแข่งในสนามให้เป็นกิจจารักษณะ

คือจัดกันมาหลายปีแล้วแต่ทีนี้เรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย

ต่อ ผมว่าผมว่าวันนี้ทางหน่วยงานเออต้องถอดบทเรียน
ที่เกี่ยวข้องผู้ว่าเลยแหละอาจจะต้องตรวจสอบด้วยนะ